หลายคนกังวลใจเรื่องสภาพอากาศโดยเฉพาะฝุ่นควันพิษ
แน่นอนค่ะช่วงนี้ฝุ่นควันพิษยังต้องเผชิญกันในหลายพื้นที่

เพราะว่าฝุ่นควันนี้ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรา
รวมไปถึงข้อมูลชุดพิเศษนะคะที่ไทยรัฐออนไลน์จัดทำขึ้นมา
ยังคงเป็นข้อมูลที่สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยอากาศค่ะที่ส่งผลทำให้เกิดทั้งฝุ่นละอองที่เป็นพิษ
ปัจจัยอากาศอื่นมาจากอะไรบ้าง
ตรวจสอบกันจากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ

ภาคเหนือภาคอีสานรวมไปถึงทะเลจีนใต้ด้วย
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็น

ขณะเดียวกันนะคะยังมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน
พัดพาดผ่านหอบเอาความเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน

โดยเฉพาะยอดดอยยอดภูหมอกปกคลุมหนา
หลายพื้นที่ขับรถสัญจรด้วยความระมัดระวัง
ขณะเดียวกันอากาศเย็นที่มันปกคลุมแบบนี้
ก็เลยทำให้ฝุ่นละอองหรืออากาศหนัก
ไม่สามารถพัดพาดผ่านหรือเคลื่อนออกไปจากพื้นที่ตอนกลาง
หรือว่าพื้นที่ราบของประเทศไทยได้
จึงทำให้ยังคงมีปัญหาฝุ่นควันพิษไปตลอดทั้งสัปดาห์นี้
สิ่งที่เตือนกันนะคะโดยกรมอนามัยค่ะ
แนะนำวิธีการที่จะใส่หน้ากากอนามัยให้ปลอดภัย

เพราะว่านี่คือการดูแลตัวเองเบื้องต้น
รวมไปถึงถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยจำเป็นจริงๆก็ใช้หน้ากากอนามัยทั่วไปซ้อนกัน สองถึงสาม ชั้นที่สำคัญใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งใช้วันเดียวทิ้งไม่ใช้ซ้ำนะคะไม่ใช้ซ้ำร่วมกับผู้อื่นด้วย

ส่วนใครถ้าอยู่ในอาคารบ้านเรือนบางทีก็มีฝุ่นละอองขนาดเล็กเหมือนกัน
เฝ้าระวังด้วยการใช้เครื่องกองอากาศอย่างน้อยก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาด้วยนะคะ
ช่วงนี้เตือนกันให้รับมือกันให้ดีในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ